ว่าแม่ค้าขายหมูที่จังหวัดสุรินทร์เขาฝากมาบอกว่าแหมทำกันได้
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเรื่องอะไรนะคะตอนนี้เนี่ยจะจับจ่ายใช้สอยยังไง
ใช้เงินก็ต้องดูกันดีนะว่าแบงค์เป็นแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม
เอาอีกแล้ว นั่นไงล่าสุดระบาดจนพ่อค้าแม่ค้าถึงขั้นผวากันแล้วนะคะ
อย่างที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์มีร้านค้าในตลาดนะคะ
แม่ค้ารายหนึ่งได้แบงค์ปลอมมาจากลูกค้าคุณ
ครับแล้วแม่ค้ารายนี้เขาก็โพสต์เอาไว้เลยนะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าเตือนภัยค่ะเจอกับตัวเองเลย
เช้านี้แบงค์หนึ่งร้อยปลอมนี่โพสต์ลงไปแบบนี้
เราขายหมูแต่เวลารับเงินไม่ได้สังเกตเงินทุกใบไง
รู้ตัวอีกทีตอนมาเติมน้ำมันที่ปั๊ม
แล้วพนักงานแจ้งว่าเป็นแบงค์ปลอม
แล้วทดสอบให้เราดูปรากฏว่าปลอมจริงคุณ
คือปั๊มเขาดูออกอยู่แล้วเขามีวิธีการทดสอบด้วยนะคะ
แล้วก็ระวังกันด้วยนะเขาฝากติดแฮชแท็กแบบนี้
เขาก็เลยบอกว่าเช้านี้ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน
ขาดทุนไปหนึ่งร้อยบาทแต่ก็ยังไม่แน่ใจไงว่าร้อยจริงหรือเปล่า
แต่คุณดูแบบนี้ ดูแต่ตานะคุณรู้ไหม
ถ้าไม่ได้สังเกตสังการดีก็ ดูไม่ ออกหรอกเอา ไม่รู้ นะ
คือสังเกตแล้วเห็นเป็นคราบน้ำถึงรู้ว่าแบงค์ปลอม
ถูกไหมคะคือทีมข่าวของเราก็โทรไปสอบถามแม่ค้าร้านนี้ค่ะ
ที่เขาโพสต์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เขาขายหมูอยู่ที่ตลาดแล้วปกติได้เงินจากลูกค้ามา
เขาไม่ได้มานั่งเช็คทีละใบเนาะว่าของจริงของปลอมอะไรแบบ
รับเงินก่อเก็บรับเงินก่อเก็บเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะมากไงคุณ
จนกระทั่งเนี่ยเขาไปเติมน้ำมันแล้วก็เกิดเหตุการณ์
ตามที่เขาโพสต์ไปนี่แหละค่ะครับยังไงก็ตามนะคะ
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบในตลาดแห่งนี้
ก็พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าท่านอื่นด้วย
ก็ทราบมาว่า มีพ่อค้าแม่ค้าทางตลาดสด
แบงค์ปลอมแบบนี้หลายคน
ส่วนมากจะเป็นแบงค์ร้อยค่ะกับแบงค์พันธุ์นะคะ
แล้วก็เจอมาหลายเจ้าแล้วด้วยนะคะ
เริ่มระบาดตั้งแต่เดือนที่แล้วเขาว่ากันแบบนี้นะที่ตลาดแห่งนี้นะ
ก็เขาก็บอกว่าหลังจากนี้คงต้องระวังกันมากขึ้น
แล้วก็สังเกตกันมากขึ้นพอรับเงินมาจากลูกค้าเนี่ยค่ะ
คือมันก็มีกรณีที่ลูกค้าเองก็ไม่รู้นะ

คือมันหลายกรณีมากเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ปลอมเนี่ย
คืออันนี้เอาจริงนะมันจับต้นชนปลายไม่ได้หรอก
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเองก็อาจจะต้องสังเกตมากขึ้นเนาะ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขารับเงินเป็นประจำ
คือบางคนจับสัมผัสอาจจะรู้แต่บางทีมันรวดเร็วมาก

ก็ไม่ได้มีเวลามาตรวจสอบเพราะมันเสียเวลา

มันมีไม่ใช่แค่ที่สุรินหรอกดิฉันว่า
มันมีทั่วไปยังไงก็มีวิธีการตรวจสอบแบงค์ก็แล้วกัน
พ่อค้าแม่ค้าดิฉันว่าเขาดูเป็นอยู่แล้วแหละ
มันก็ต้องเริ่มต้นที่ ตัวเราจริงๆในการ สังเกตสังกาให้ดีนะครับ อืมใช่ถูกต้อง